เก่งมากเก่งมากเก่งมาก

หมดแล้วอะ
หมดแล้วเหมือนกัน จานสองหมดแล้วอะ

ก่งมากเก่งมาก ระวังมา

เลอะเทอะเป็นเด็กอย่างนี้ได้
ยังไง ทำไม

นี่เลอะเทอะกินกินเข้าไป ครับแม่
กินดีๆกินเข้าไปเออ จะหมดแล้ว

ซอยหน้า ซอยหน้า แล้วเธอ เออ เนี่ย อ๋อซอยพิจิตรเหรอ

เอา เอาแผนที่มาดูดิ

หน้าข้างหน้า นี่ไง ใช่ปะ

ต่อยถึงก่อนด้วยสุดยอด

ร้านทางเข้าอยู่ ไหนคะ นี่ใช่ไหมทางนี้ทางนี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
มามามามา ทีมคุณพล

ร้านนี้เราลงไปเท่าไหร่นะพี่เชอเอมน่ะ

เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า
เราจะพังหรือไม่พังกับเชอเอม ขวานี้ นี่ไงมัน นี่เหรอเออโอเคโอเค
อกจริง ๆ ด้วยเห็นไหม เออไปไปไปไปไปไปเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วนี่ไงเชอเอม
ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย บาท ร้านเชอเอม ร้านอาหารไทย

มีเสน่ห์ทางด้านอาหาร สไตล์ของร้านเหมือน
กับได้นั่งทานอาหารอยู่ที่บ้าน

แฝงด้วยความอบอุ่นที่เรียบหรู

บอกเล่าเรื่องราวความเป็นตัวตนของร้านได้เป็นอย่างดี
ตั้งอยู่บนชั้นสองของโรงแรม

สี่สิบสอง มาเลยครับ มาเลยครับ

เมนูตัวนี้จะเป็นเมนูช็อกโกแลตพะแนงนะครับ

มันมีปัญหาแน่

แน่เป็นของจริงแล้ว จริง

เมนู Short Rib forty-eight hours with พะแนงซอส
เนื้อ short rib ชูวิก เนื้อดีจากออสเตรเลีย
ที่ปรุงภายใต้สุญญากาศนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง
มาคู่กับซอสพะแนงไทยรสเข้มข้น
จึงได้รสสัมผัสที่นุ่มละมุนลิ้นจากเนื้อ
และกลมกล่อมด้วยซอสพะแนงไทยได้อย่างลงตัว

อะกินให้หมดเลยเราอยู่ร้านนี้แค่นาทีเดียว

อะไรวะ มาเลยครับ

ครับ เนาะ เฮ้ยน่ากิน ไปก่อนนะ
ตอบฮะ ไปแล้วไปแล้ว ไม่ฟัง

ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว เนื้อดีเนื้อดีเนื้อดี

พี่ก๊อฟวางตังไว้ พันแปดร้อย บาทนะครับผม

เราจะต้องแก้แค้นมันในร้านสุดท้าย
ได้สิงั้นต้องเจอกัน

เออว่ะ เฮ้ยนุ่มว่ะ
ไป ร้านต่อไป
เธอไปถูกใช่ไหมร้านต่อไปอะ จากเชอเอมไปสวนกาลเวลา ไอ้ร้านนี้ผมรู้
แต่พี่บอกให้ถ้าเราเล่นอย่างเงี้ยเราจะแพ้เขา
ดูเป็นตัวอย่าง แล้วทำตาม รับรองชนะอืม อืม

ออกไป เลยเลย
ไปไปไปอย่าตกอย่าตก

กรรไกร กรรไกร กรร

คืออะไร คม
เสียเวลากินดีกว่า

เฮ้ยเฮ้ย

อกราบกลางที่พี่อยากให้เรากราบน่ะ